ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะที่จังหวัดชลบุรีค่ะลูกเขยกับพ่อตาเป็นไม้เบื่อไม้เมาเจอหน้ากันทีไรก็ต้องทะเลาะเป็นประจำอะค่ะคราวนี้เอาอีกแล้วลูกเขยกลับมาจากข้างนอกพ่อตานั่งอยู่หน้าบ้านทะเลาะกันค่ะทะเลาะเสร็จปุ๊บลูกเขยเข้าไปในห้องน้ำไปอุจจาระแต่ดูเหมือนว่าเหตุการณ์จะจบใช่ไหมไม่มีอะไรประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะ
ตอนที่ลูกเขยกำลังนั่งปลดทุกข์อยู่นั้น ปรากฏว่าลูกเขยกำอุจจาระของตัวเองออกมาค่ะมาที่หน้าบ้านแล้วใช้อุจจาระที่อยู่ในมือเนี่ยปาไปที่หน้า
พ่อตาพ่อตาคุณ
คุณคิดดูสิว่าตัวเองทานโทษนะใช้ภาษาปากเอาขี้ปาหน้า
คุณจะรู้สึกยังไงพ่อตาโกรธค่ะ
ใช้มีดเข้าไปจ้วงแทงลูกเขยดับคาห้องน้ำแบบนี้นะคะ
ที่สุดแล้วตำรวจสพพานทองก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุบ้านหลังนี้แหละค่ะ
อยู่ที่ตำบลหนองกะค่ะอำเภอพานทองนะคะ
คนที่เสียชีวิตเนี่ยลูกเขยก็คือนายเดือนอ่านไทยสงฆ์อายุห้าสิบปี
นอนเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำสภาพคือกางเกง
ถอดลงมาครึ่งขาตรวจสอบตามร่างกาย
พบบาดแผลถูกอาวุธมีดแทงที่ใต้ราวนม
มีเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมากนะคะ
ภายในห้องน้ำเนี่ยพบอุจจาระกระจายเต็มพื้นเลยค่ะ
ทานโทษคุณผู้ชมที่ทานข้าวตอนเช้าอยู่ด้วยนะคะ
ต่อมาตำรวจค่ะไปตามจับกลุ่มตัว
พ่อตาได้ก็คือนายเตือเอสไทยสงศ์อายุเจ็ดสิบเก้าปี
คนที่ก่อเหตุจับกุมได้ที่ร้านค้าแห่งหนึ่งในหมู่บ้าน
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกลุ่มเนี่ยนี่นี่นะ
พ่อตาเนี่ย ตาเตือเนี่ยแกก็ไม่ได้ขัดคืนการจับกลุ่มค่ะ
ตำรวจก็เลยนำตัวไปชี้จุดที่เกิดเหตุ

ผู้ต้องหาพ่อตารายนี้ยอมรับสารภาพบอกว่า
ตนเองกับลูกเขยเนี่ยทะเลาะกันเป็นประจำ
เพราะว่าทุกครั้งที่ลูกเขยกลับมาจากข้างนอก
ก็จะเมาเมาเสร็จปุ๊บชอบหาเรื่อง
เคยเตือนแล้วแต่ก็ไม่ยอมฟัง
ก่อนเกิดเหตุพ่อตานั่งเล่นอยู่แถวหน้าบ้าน
จากนั้นลูกเขยเดินมาค่ะมาจากข้างนอก
พอผ่านมาปุ๊บมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
แล้วลูกเขยก็เข้าไปในห้องน้ำไปอุจจาระ
ตอนแรกก็คิดว่าเรื่องมันจบแล้วสักพักหนึ่ง

เพราะลูกเขยเดินออกมาจากห้องน้ำ
แล้วใช้มือเนี่ยกรอบอุจจาระของตัวเองมาค่ะ
อยู่ในมือแล้วปลาไปที่หน้าของพ่อตา
แล้วก็เดินกลับไปในห้องน้ำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทีนี้คุณพ่อตาบอกว่าด้วยความโมโห
ก็เลยไปคว้ามีดที่อยู่ใกล้ห้องน้ำแหละ
แล้วก็ถีบประตูไปถีบประตูไปในห้องน้ำ
ตรงเข้าปลีเข้าไปที่ลูกเขยเลยนะคะ
แทงใต้ราวนมซ้ายไปหนึ่งครั้ง
ลูกเขยกำลังนั่งปลดทุกข์อยู่ในห้องน้ำ
ล้มเลยค่ะเนี่ยค่ะนอนกองกับพื้นแบบนี้นะคะ
หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จปุ๊บนำมีดไปทิ้ง
แล้วก็เดินไปเที่ยวร้านค้าไปบอกชาวบ้านบอก
แจ้งตำรวจหน่อยแจ้งตำรวจให้มาจับตัวเองค่ะ ผมก็บอกว่าเมาแล้วอย่าพูด
อะไรมึงอันนี้บ้านของกูก็บ้านของมึงก็จริง แต่กูก็ไม่ได้แย่งเอาบ้าน กูใช้แค่อาศัยอยู่คือวันกูตายแค่นั้นนะผมพูดอย่างเงี้ย แม่มันยัง แล้วหลังจากนั้นเกิด
หลังจากนั้นมันเอาขี้มาปลาผมปั๊บ

พ่อตาวัยประมาณเกือบแปดสิบลูกเขยห้า

คะทีนี้คุณผู้ชมผู้ต้องหาเนี่ยอย่างที่บอกไปคือบอกว่าบันดาลโทสะนะคะก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหากันต่อไปก็คือฆ่าโดยเจตนา ค่ะ